เอาไปลำปางกันตอนนี้แม่ค้าที่เขาขายของอยู่ริมถนน
ลำปางงาวเขาไม่สบายใจเพราะว่าเก๋งแดงในตำนานไปจอด
แล้วก็แก้ผ้าล่อนจ้อนช่วยตัวเองอยู่ริมถนน
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วครับคุณผู้ชมครับเขายอมรับว่าเขาเองแหละ
เป็นคนเดียวกับที่เคยช่วยตัวเองและถูกจับไปเมื่อสามปีก่อน
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าคุณตำรวจผมเป็นโรคจิตนะฮะ
เก๋งแดงในตำนานคันนี้ครับคุณผู้ชมครับที่แม่ค้าขายสับปะรด
ริมถนน ลำปางงาวเนี่ยนะครับในตะบนพิชัยอำเภอเมืองลำปาง
ใช้มือถือถ่ายไว้ขณะที่คนขับลงมาจากรถแล้วก็แก้ผ้าแก้ผ้าจริงนะ
ไม่ใช่แค่เอากางเกงลงอะไรแบบนี้ถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วก็ช่วยตัวเอง
ล่าสุดครับตำรวจสพเมืองลำปางจับได้แล้วเขาคือนายสมคิต
ขอสงวนนามสกุลอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวลำปางนั่นแหละ
เจ้าตัวยอมรับสารภาพแบบนี้ครับบอกว่าผมเองแหละครับ
ที่ไปยืนช่วยตัวเองโชว์แม่ค้าขายสับปะรดจริง
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาแอบชอบแม่ค้าคนนี้มานานแล้วครับ
แล้วก็เคยขับรถผ่านไปผ่านมาดูแล้วหลายรอบ
แล้วก็ยังยอมรับด้วยว่าย้อนกลับไปนะครับปี สองพันห้า
เขาเคยก่อเหตุแบบนี้แหละหลายครั้งแล้ว
ก่อเหตุกับแม่ค้าขายหมูปิ้งที่บ้านกอกชุม
ริมถนนตอนนั้นสายลำปางแม่ทะบ้าง
แล้วก็บริเวณสามแยกแม่เมาะบ้างเขตตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง
ถูกจับดำเนินคดีมาแล้วสามปีก็มาก่อเหตุอีก
สมคิดอ้างบอกว่าเขาเป็นโรคจิตฮะ
ส่วนใหญ่คนที่เขาเป็นเขามักจะปฏิเสธว่าไม่เป็น

แล้วเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมหานครมาแล้วด้วยนะ
มันไม่หายคุณนักข่าวคุณตำรวจ
บอกว่าที่ผ่านมาอยู่คนเดียวเมียไม่มี
พอมันเหงามันเกิดอารมณ์ทางเพศครับ
ก็ตะเวนหาแม่ค้าหาผู้หญิงที่ตัวเองแอบชอบ
แล้วก็ไปยืนช่วยตัวเองโชว์เขาพ่อเจ้าพระคุณ
นะฮะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานะครับกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันนะครับ
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
สั่งปรับไปเป็นเงินห้าร้อยบาทก่อนแล้วก็บอกญาติ
อ้าวคุณต้องเอาไปดูแลเอาไปรักษาแล้วนะ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเดือดร้อนไปมากกว่านี้ครับ ครับ